คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยดิฉันจำได้
รายงานไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุสดร้อนเลย
กรณีที่พ่อค้าเนี่ยเอาปืนกราดยิงแผงค้าข้าง
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กลางเมืองภูเก็ตนะคะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตสรุปสองรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสาม
ซึ่งทั้งคนเจ็บคนตายเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
นี่เป็นกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
เป็นความขัดแย้งของแผงข้างกันเนี่ยนะ

คนก่อเหตุเนี่ยนะคือนายมณีนบหมีทองหรือว่าบังนีอายุสี่สิบเก้าปี
แล้วเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
เขาเอาปืนไปกราดยิงแผงข้างแผงใกล้กัน
ที่ขายอาหารทะเลเหมือนกันในตลาดเกษตรเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ
ทะเบียนกไก่ออ่างหนึ่งหกสามหนึ่งภูเก็ตหลบหนีไป
แล้วกล้องวงจรปิดก็จับได้ตั้งแต่ออกมาจะออกมาจากตลาด
ออกมาแบบใจเย็นด้วยนะนี่แล้วก็ขับรถเนี่ยค่ะที่วงแดงน่ะหนีไป
ทีนี้ทีมข่าวได้หลักฐานเพิ่มเติม
เป็นกล้องวงจรปิดตรงท่าเรือแหลมหิน
ที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ห่างจากตลาดตรงนี้ประมาณสิบกิโลคุณผู้ชมดูในวงแดงค่ะ
ตอนนี้คือบังนีขับฟอร์จูเนอร์คันนี้มาจอด
ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงสามนาที ใช่มาจอดที่ท่าเทียบเรือนะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้น
บังนีก็ลงมาจากรถอันนี้อีกมุมหนึ่ง
เดินไปที่ท่าเทียบเรือหางยาวเพราะว่าจะข้ามไปยังฝั่งเกาะมะพร้าว
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยมีเรือหางยาวอีกลำนึงเนี่ยมารอรับ
แล้วก็พาไปที่อ่าวนางกระบี่ค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้ค่ะก็ตามตัวกันข้ามจังหวัดเหมือนกัน
ตำรวจตามล่าตัวของผู้ก่อเหตุนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวานเราก็ตามข่าวนี้ทั้งวันเลยเหมือนกันนะคะ
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่แล้วก็ชุดสืบสวนภูทรภาคแปดเนี่ย
ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พอรู้ว่าบังนีหลบหนีมาแล้ว
แล้วก็เห็นผู้ต้องสงสัยเขามากันสามคนค่ะ
มีคนขับเรือภรรยาแล้วก็ตัวบังนี
ขับเรือมามาจอดที่หน้าหาดเหมือนกับกำลังส่งบังนีขึ้นฝั่ง
แล้วตัวบังนีก็เอาผ้าขาวม้าคลุมหัวตลอดเลยนะ
ทีนี้ชุดสืบตำรวจก็ทำงานเร็วค่ะ
พยายามแกะรอยเส้นทางหลบหนี
จากหาดเกาะกวางไปจนถึงบขศกะบี่เลย
จนรู้ว่าบังนีเนี่ยมาขึ้นรถโดยสาร
ไปยังพื้นที่จังหวัดสงขลา
ทีนี้เขาก็มีการประสานหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
กองกำกับการสืบสวนจังหวัดสงขลา
ไปตรวจสอบแหล่งกบดานในพื้นที่จนนี่ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตอนประมาณหกโมงเย็น
จนมุมค่ะจับกลุ่มตัวได้ที่หาดใหญ่นะคะ
แล้วก็ถามถามบังนีถึงการก่อเหตุครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อยากให้คุณผู้ชมฟังบังนีเขาบอกว่า
เรื่องนี้มันเป็นปมปัญหามาหกปีแล้วนะคะ
มากี่ปีได้แล้ว หลายเขาเดี๋ยวแนบแนมทุกวันนะทุกเช้านี่ พวกลูกค้าเต็มร้านเขาเอาเลย อ๋อถูกเจ้าแนบแนมครับ
เราเริ่มเลยละอืมไปเซิร์ฟได้เลยผมเรื่องจริงเลย จริงพี่บ่าวบอกตรงๆเลย พี่จะฝากขอโทษ

สุดท้ายหนีกลับเข้ามาเข้าฝั่ง

ใช่ค่ะแต่ก็ตามตัวกันข้ามจังหวัดเลยนะคะ
แล้วเมื่อตอนตีสามเกือบครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตคุมตัวบังนีจากสงขลา

บางนี้ก็อยู่ในอาการเหมือนกับซึมค่ะ
ดูสิคุณผู้ชมไม่ได้พูดอะไรเลย

เรื่องของการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็น บรรยากาศตอนประมาณตีสามกว่าๆเมื่อคืนนะคะครับ
ทีนี้เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าในคดี
ซึ่งทางญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เดินทางมาที่สพภูเก็ต
หลังจากที่รับทราบนะฮะว่าบังนีถูกจับกลุ่มแล้วนะครับ
โดยญาติเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐของเรา
บอกว่าอยากจะมาถามผู้ต้องหาเลยนะฮะ
อยากจะมาถามว่าทำร้ายครอบครัวของพวกเธอทำไม
ทำไมต้องถึงขนาดยิงถึงกับฆ่าแกล้งกันนะครับ
เพราะถ้าแค่ทะเลาะกันไม่น่าจะก่อเหตุรุนแรง
อยากให้พูดความจริงออกมานะฮะ
ส่วนที่ผู้ต้องหาบอกว่าจะไม่ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
นี่ทางญาติของฝั่งคนเจ็บคนตายก็บอกก็เข้าใจ
แต่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายในการดำเนินคดี

นั่นคือเขาคือคือเขาก็รักศักดิ์ศรีของเขา
ทีนี้ก็มีข้อมูลออกมาว่าก่อนหน้านี้นะครับ
แผงขายอาหารทะเลของทั้งสองแผงของครอบครัวนะครับ

แล้วก็ฝั่งบังนีก็มีบังนีกับภรรยาขายกุ้งอยู่
แล้วปรากฏว่ามีลูกค้าไปซื้อกับอีกฝั่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เกิดเป็นมีปากเสียงกันระหว่างสองแผงสองครอบครัว
แล้วบังนีก็เดินกลับไปเอาปืนแล้วก็เอามายิงคนในตลาดนี่แหละฮะ

แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะคำรับสาภาพ
แล้วก็ให้ตำรวจเขาปิดคดีนะครับ